ทีคุณผู้ชมฮะที่พัทธลุงเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งนี่เอง
มีคนยิงกันที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งครับ
สารวัตรกำนันเนี่ยจะไปเจอเพื่อนจะไปนั่งดื่มเหล้ากัน
ปรากฏเจอคู่อริที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาตั้งแต่ปางก่อน
ตั้งแต่สองปีที่แล้ว โอ้โหมายิงเฉยเลย ค่ะ
เป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งในตลาดพงทรัพย์บางแก้วหมู่หนึ่งตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วที่พัทลุงครับ คนเสียชีวิตอายุ สี่สิบ ชื่อว่า
เป็นสารวัตรกำนันตำบลโคกศักดิ์อำเภอบางแก้ว เขาก็นอนเสียชีวิตแล้วนี่คือปลอกกระสุนปืนครับ แล้วก็มีหัวกระสุนปืนสองนัดด้วยนะฮะ
ตกกระจัดกระจายอยู่คนตายเนี่ยโดนยิงที่ลำคอหนึ่งนัด
ที่แก้มซ้ายหนึ่งนัดกกหูหนึ่งนัด
หน้าท้องก็โดนโดนยิงที่หน้าท้องทะลุด้านหลังอีกหนึ่งนัด
รวมแล้วสี่นัดด้วยกันโอ้โห
กระสุนปืนเป็นปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะ

ชื่อนายอภินันสุวรรณเลื่อนอายุสามสิบสี่ปี
หลังก่อเหตุนายอภินันเนี่ยหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนายวินัยพร้อมกับพวกประมาณสิบแปดคน
มานั่งรวมตัวซดข้าวต้มกันที่ร้านข้าวต้มแห่งนี้
หลังจากนั้นนายอภินันผู้ก่อเหตุ
มาพร้อมกับพวกประมาณเก้าคน

ค่ะ ทีนี้พออภินันกับวินัยเจอกัน
นายวินัยผู้ตายครับเดินไปที่โต๊ะของผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยบาดหมางกันมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้ว

ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายนะ
ก็คือนายวินัยเคยไปทำร้ายร่างกาย
พ่อของคนก่อเหตุก็คือนายอภินันครับ
โอ้โหนี่ก็ไปทำร้ายพ่อเขาเลยนะ
แต่พอเคลียร์กันอ้าวเคลียร์ไม่รู้เรื่องแล้วสิ

ชักปืนยิงนายวินัยเสียชีวิตเลยฮะ ค่ะ
ยิงที่ร้านข้าวต้มคนก็เห็นกันเยอะเลย

จะเรียกบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
เพื่อขยายผลติดตามจับกลุ่มตัว
คนก่อเหตุก็คือนายอภินันต่อไปนะครับ